ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สะแก้วนะครับท่านผู้ชมครับเจ้าของปั๊มเนี่ยตื่นมาเปิดปั๊มแต่เช้าตรู่เลยนะฮะ ปรากฏว่าสามีถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตภรรยาก็บาดเจ็บสาหัส

นะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้นนะฮะแล้วก็ปลูกในเนื้อที่ราวหนึ่งไร่ชั้นล่างเนี่ยขายน้ำมันเครื่องแล้วก็ของชำ
ด้านหน้าเป็นปั๊มน้ำมันขายน้ำมันเบนซินกับดีเซลมีอยู่สี่หัวจ่ายเปิดให้บริการตั้งแต่เช้าตรู่ถึงหัวค่ำของทุกวันนะครับ
ปรากฏว่าช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สามสิบ กันยายนนะฮะก็มีเหตุคนร้ายอุกอาจมากบุกมายิงสามีที่เป็นเจ้าของปั๊มจนเสียชีวิต
ภรรยาก็โดนด้วยนะครับแต่ว่าดวงไม่ถึงคาดครับบาดเจ็บนะฮะแต่ก็สาหัสนะครับ
เหตุการณ์ระทึกขวัญในครั้งนี้นะครับที่เกิดเหตุนะครับ
ชื่อว่าปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรืองเป็นปั๊มขนาดเล็ก
อยู่ที่ถนนเทศบาลหกอำเภอเมืองจังหวัดสาแก้ว
ที่ประตูหน้าบ้านนายประชาวรทัศน์อายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่ไทยทอยทะลุหน้าผากหนึ่งนัด

ส่วนภรรยานะครับชื่อว่านางปาริดาวรทัศน์อายุห้าสิบปี
ถูกคนร้ายยิงเข้าที่บริเวณกรามแขนหน้าท้องสะโพกสี่นัด
อาการสาหัสไม่เสียชีวิต
ชาวบ้านก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
วันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปดูนะครับว่าความคืบหน้าของคดีเป็นอะไรยังไงบ้าง
คราบเลือดนี่ยังกองอยู่ที่พื้นหน้าประตูเลยนะฮะ
เป็นจุดที่นายประชาถูกยิงเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่เอาเชือกมากั้นเอาไว้นะครับ
ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่อย่างเด็ดขาดนะครับ
จากการสอบถามนายดำรงฤทธิ์กิติวรพรอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเลย
เล่าให้ฟังว่าเวลาประมาณตีห้าเศษนะครับ
ของเช้ามืดเมื่อวานนี้
ขณะกำลังนอนอยู่บนเตียงหน้าบ้าน
เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่ถึงห้านัด

นางปาริดาซึ่งก็รู้จักกันเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน

เคาะประตูกระจกร้องขอความช่วยเหลือ
บอกว่าหนูถูกยิงหนูถูกยิง

เขาก็เลยตะโกนเรียกแม่บ้านที่ดูแลตัวเขาเนี่ยนะ
ให้มาช่วยนำนางปริดาไปส่งโรงพยาบาล

แม้จะถูกยิงก็สามารถเดินขึ้นรถเองได้นะ

นำนายประชาที่ถูกยิงอีกคนนึงเนี่ย
บอกว่าให้พาไปด้วยพาไปส่งโรงพยาบาลด้วย

กระสุนถูกจุดสำคัญเลยคนร้ายยิงนี่โอ้โห
คือเข้าไทยทอยทะลุหน้าผาก

พลตำรวจรีทัชชัยปิตะนีรบุตร
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองพร้อมกับ

ก็นำกำลังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๒

เพราะว่าถือว่าเป็นคดีที่อุกชะกันมาก
คนร้ายก่อเหตุโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
ตอนนี้การสืบสวนก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับ
ก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
เนื่องจากในปั๊มน้ำมันไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้

แล้วก็กำลังเร่งสอบสวนพยานบุคคลในที่เกิดเหตุทั้งหมด
คาดว่าคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุเพียงคนเดียว
ต้องมีคนที่รู้เห็นแล้วก็วางแผนอยู่เบื้องหลังด้วย
ส่วนปมการก่อเหตุนั้นสันนิษฐานไว้สองประเด็นนะครับ
ก็คือขัดแย้งเรื่องส่วนตัวกับปมปัญหาเรื่องธุรกิจ

แต่คาดว่าสาเหตุหลักน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวมากกว่า
ตอนนี้ต้องขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานก่อน
แต่เชื่อว่าสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้โดยเร็วแน่
ตอนนี้คดีก็คืบหน้ามากแล้วครับ
ประเด็นต่างๆตอนนี้ทางพจวสระแก้วเองก็
กำลังสืบสวนติดตามอย่างใกล้ชิด
คิดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้ครับ
ตอนนี้เราได้สั่งการให้ทางชุดสืบสวนเข้าไป
ดูแลพยานสำคัญของเราครับ
แต่แนวทางเนี่ยค่อนข้างจะแคบลงมาแล้วครับ

น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวฮะน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
พฤติการคืออุกอาจมากนะคะ

ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าพฤติการของคนร้ายเนี่ย

นาทีที่เกิดเหตุนางปริดาบอกกับตำรวจว่า
คือช่วงเช้ามืดของวันที่สามสิบกันยายน
สวมหมวกไอ้โม่งเข้ามาทำทีเหมือนจะซื้อน้ำมัน
แต่คนร้ายอ้างว่าไม่ได้เตรียมภาชนะมาใส่
สามีของเธอก็เลยไปหาภาชนะมาใส่ให้
แล้วก็สังเกตว่าทำไมถึงใส่หมวกไอ้โม่ง
สามีก็เลยถามว่าทำไมต้องปิดหน้าปิดตาด้วย
วินาทีที่ถามนั่นเลยคุณผู้ชมค่ะ

สามีก็รีบหันหลังจะวิ่งหนี

ส่วนตัวภรรยาก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คนร้ายหันมาเห็นว่าภรรยายืนอยู่ตรงนั้น
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงใส่ภรรยาอีกหลายนัด

เธอบอกว่าเธอแกล้งตายนะ

คนร้ายก็นึกว่าเธอตายแล้ว ก็หนีออกไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไปอะค่ะอืม
หลังจากคนร้ายออกไปแล้วเนี่ยนะคะ
เธอก็พยายามรวบรวมสติและกำลังที่มีทั้งหมด
ทั้งที่เธอถูกยิงไปสี่นัดนะ
ลุกขึ้นมาเธอไปเรียกเพื่อนบ้านด้วย
เรียกเพื่อนบ้านอยู่ห่างกันประมาณสิบเมตร
ให้พาเธอไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็โทรหนึ่งหกหกเก้าให้มาช่วยสามีของเธอเนี่ยค่ะ ส่วนลูกสาวของผู้ตายก็บอกว่าครอบ ครับ
ทำธุรกิจเปิดปั๊มน้ำมันได้ประมาณห้าปีนะคะ

ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่คนร้ายมาก่อเหตุ

ส่วนศพของนายประชาญาตินำส่งไปชนะสูตร
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนนางปริดาตอนนี้บาดเจ็บนะคะ
ก็ถูกย้ายจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าต้องรักษาความปลอดภัยภรรยาค่ะ

ไม่มีพยานแวดล้อมคนอื่นมีเธอคนเดียวที่เห็น

ส่วนคนซ้ายมือของจอภาพท่านนี่คือลูกสาว
ค่ะลูกสาวทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เวลาชาวบ้านไปเติมน้ำมันก็จะพูดจาดี
เรื่องที่เกิดขึ้นชาวบ้านบอกว่าสะเทือนใจมาก
เพราะพฤติกรรมของคนร้ายอุกอาจแล้วก็โหดร้ายมากอะค่ะ ครับ

ตำรวจเชื่อว่าต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลัง
แม้ว่าจะมาคนเดียวตอนก่อเหตุนะ

ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยต้องการอะไรเพราะว่าทรัพย์สินในบ้านไม่มีอะไรหายเลยนะ
คือยิงแล้วก็ไปนะครับโดยทางตำรวจนะครับ
พลตมตรีสุรจิต ชิงนวรรณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสะแก้วบอกว่า
น้ำมันที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับตอนเกิดเหตุก็เป็นช่วงเช้ามืด
ก็ต้องไปไล่ดูตามจุดต่างต่างนะครับเนื่องจากที่เกิดเหตุอยู่ห่างถนนสุวรรณสอน
ราวสามกิโลเมตร สามารถตัดออกเส้นทางเขาสะแก้วเขาหินซ้อนได้
คาดว่าคนร้ายนั้นพอยิงเหยื่อแล้วนะครับก็คงจะหลบหนีไปนะฮะ
ในเส้นทางเหล่านี้นี่แหละแต่ทีนี้เส้นทางมันก็โอ้โห
ออกได้หลายทางเหลือเกินนะครับตอนนี้มีรายงานว่านางปาริดานะครับ
ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับ
ก็อยู่ในเขตรับผิดชอบของสพเมืองจันทบุรีนะฮะ
โดยสพเมืองสะแก้วก็ประสานขอให้มีการจัดกำลังดูแลอย่างเข้มงวดด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นทั้งเหยื่อผู้ถูกยิงเป็นทั้งพยานปากสำคัญนะฮะ
อ่าก็ต้องดูแลด้วยตรงนี้นะครับเพราะว่าหวั่นว่าจะไม่ปลอดภัย
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืด

เหลือแค่ภรรยาคนเดียวที่บาดเจ็บเนี่ยจะเป็นพยานสำคัญ

หรือว่าตั้งใจจะมาปล้นมาจี้นั่นแหละ
แต่ว่าพอยิงเขาแล้วก็เลยหนีก่อนดีกว่า
ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะคะ